ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่รักสายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ล่าสุดนะคะก็คงคู่กันรับรางวัลอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันนะคะว่าที่จะทำงานตรงนี้ต่อไปค่ะ
และดีใจนะคะที่ปัจจุบันคนมาให้ความสนใจนะคะ

วาเลนไทยที่ผ่านมาคู่นี้ก็หวานนะคะ

สาวนุ่นเนี่ยดันไส้ติ่งอักเสบจนต้องผ่าตัดด่วนค่ะ
มีเรื่องนู่นนั่นนี่นะคะตลอดค่ะ
ล่าสุดยังไงรู้ไหมคะด้วยความที่ว่าสามีก็ทำเกี่ยวกับบ้านเลยเปลี่ยนฮงจุ้ยเลยค่ะ
อะเปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้าน อืม ค่ะ ฮวงจุ้ย เออขออภัยค่ะทั้ง บ้านเลย ออฟฟิศด้วยนะคุณผู้ชมค่ะแม้จะไม่ใช่ปีชงก็ตามทีเถอะค่ะ ดีใจมากค่ะผมก็ดูแลครับ วิ่งไปเอาชุดเอานู่นเอานี่ผมก็เห็นเพื่อน
มันไปดินเนอร์ที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ในเวลาตีหนึ่งเรานั่งอยู่หน้าห้องผ่าตัด
เออเว้ยคนอื่นเขาไปกินข้าวแต่เนี่ย
กูดูแลเมียกูอยู่เนี่ยเออหน้าห้องผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย

นุ่นตอนแรก ไม่เข้าใจเลยว่าเดือนกุมภาเป็นอะไรกับนุ่น
เดินเข้าไปในห้องชนผนังแล้วก็หัวโน

เพราะตอนนี้ห่วงจุ้ยมาดูนี่ขยับนู่นย้ายนี่เต็มเหนียวไปหมดแล้วฮะ
ไม่ใช่แค่ย้ายนะคะ รีโนเวทเลยค่ะ
ตอนนี้ไม่ใช่แค่รีโนเวทฮวงจุ้ยนะฮะ
ก่อนออกจากบ้านทุกวันผมต้องดูว่าผมต้องใส่เสื้อสีอะไรด้วยนะ เออเนี่ยเป็นเป็นเทรนด์หรืออะไรไม่รู้ครับ ใส่สีขาวนะคะเรียกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ใช่ มีเรื่องความเชื่อเข้ามาเกี่ยว
ข้องด้วยห่วงจุ้ยบ้านบริษัทสำคัญสำคัญไป
ถึงกระทั่งว่าเราจะใส่เสื้อสีมงคลอะไรออกจากบ้านดีอืมค่ะ